ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
สุภานีคชพันธ์สมโพธ
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชูวิทย์ตีแสกหน้า
รายงานตัวมาพร้อมกับข่าวสารหลากหลายประเด็น
โดยเฉพาะเรื่องของเปรี้ยวมือฆ่าหันศพ

เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้มันกลายเป็นวาระแห่งชาติ

มันไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นอย่างนี้

ประเด็นของผมเนี่ยฟังแล้วก็บางทีก็บอกว่า
ตำรวจไปชูเด็กสองนิ้วแล้วก็ไปยิ้มถ่าย
คนก็ตอบว่าแม้กระทั่งไอ้กระเป๋าอะไรที่เป็นหมอน
ก็เป็นกระแส ขายดิบขายดีนี่
ผมดูแล้วเหมือนที่อเมริกาอเมริกามันฆ่าคนตายเจ็ดคน
เป็นเด็กด้วยแต่มันทำท่าทางดี
คนติดใจเห็นเป็นฮีโร่ไปซะแล้ว

เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นโซเชียลพอลงโซเชียลบ่อย
คนตายเนี่ยก็น่าเห็นใจพ่อแม่เขา
ถึงแม้ว่าจะตั้งใจไม่ตั้งใจไม่เจตนา

ใช่ค่ะแต่ว่าทุกประเด็นที่เรานำเสนอไป
อยากจะให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อย
เรามีรางวัลแจกให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ง่ายเลยก็คือแอดไลน์เป็นเพื่อนกันก่อน
แล้วก็ส่งความคิดเห็นคุณผู้ชมมาผ่านรายการต่างไม่

ส่งมาค่ะความเห็นไหนถูกใจทีมงานมากที่สุด
แจกวันละสองร้อยรางวัลเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์

อยากให้คุณผู้ชมส่งเข้ามาจนถึง สามสิบ มิถุนายน
เราจะประกาศรายชื่อคุณผู้ชมที่โชคดีในวันถัดไป
ไปซื้อสติ๊กเกอร์ผมได้สิ ชูวิตตีแสกหน้าไง
ใช่เดี๋ยวผมแจกเสื้ออีกเดี๋ยวผมทำมาแจกเสื้อให้ท่านผู้ชมอีก

ให้สำหรับผู้ที่โชคดีภายในเจ็ดวัน
เอาบอกข่าวดีกันแล้วเริ่มเลยนะคะ
ส่งมาได้เลยในช่วงของชุวิตตีแสกหน้า
ตีกันเรื่องของเปรี้ยวนี่แหละค่ะ

ผมจะพูดในประเด็นที่ไม่มีใครพูด
เด็กผู้หญิงสามคนใช่ไหม
หนีไปอยู่ถึงที่ท่าขี้เหล็กฝั่งพม่า
ตามจับกันเกือบอาทิตย์
แล้วจู่เนี่ยโผล่ขึ้นมาบอกมามอบตัว

ไม่เชื่อว่ามามอบตัวด้วยตัวเองเหรอคะ?

และข่าวก็บอกว่าอยู่บ้านล้าง

คุณลองนิวคุณลองไปอยู่ในพื้นที่

คุณจะไปบอกสองแถวบอกหาบ้านล้างให้หน่อย

ใครจะเชื่อก็เชื่อไปเถอะครับผมคนหนึ่งที่ไม่เชื่อแล้วล่ะ
คุณชูวิทย์ตั้ง ข้อสงสัย ยังไงคะ ค่ะ ไปอยู่บ้านล้างเอาน้ำเอาไฟที่ไหน นะครับไปเจอได้ยังไงนอนบ้านล้าง เจ็ดแปด วันรู้ได้ไงว่าบ้านนี้บ้านล้างบ้านไหนบ้านมีคน ไอ้นี่สิครับเป็นปัญหาว่าพูดไม่หมดพูดไม่ครบความจริง เอาล่ะครับท่านผบตรท่านก็พูดท่านว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดไม่เกี่ยวข้องเวลาท่านอธิบายเมื่อวานผมก็ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ปทุ ค่ะ

แต่แบ่งหน้าที่กันการทำหน้าที่นะครับ
คนยอมรับสารภาพตลอดข้อหาไหมครับ
ตลอดครับเขายืนยันหนักแน่นนะครับ
พร้อมกันเลยพูดพร้อมกันเลยรับสารภาพ
ให้ท่านชุวิตตอบแทนนะพูดอย่างนี้
ก็ผมเชื่อว่าเขาคงไม่หลบหนีนะครับ
แล้วก็อยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนะครับ
แล้วเขามีความคิดที่จะมอบตัว
งั้นเขาก็หนีอยู่ตลอดเวลา ผมขอ
คุยในสิ่งที่ผมสงสัย

ที่เขาว่ายังพอเข้าใจเป็นผู้หญิง

เขาไปทำแผนประกอบคำสารภาพที่จังหวัดขอนแก่นใส่กุญแจมุงกุญแจมือเรียบร้อยแต่เมื่อวานก่อนไม่ใส่ไม่ใส่ไม่พอไปยืนยิ้มชูสองนิ้วนะครับพอกหน้า
มาร์คหน้าไอ้คนถ่ายก็นั่งยิ้มจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่เถอะอย่างนี้มันไม่เหมาะสม
ถูกไหมครับผมไม่ว่าอะไรล่ะครับที่จะทำผ่อนคลายให้กับผู้ต้องหา
เพราะถูกจับแล้วผู้ต้องหาก็มาแล้วก็พยายามพูดให้เกิดสบายใจ
เขาจะได้สารภาพจะได้พูดอะไรเยอะอันนี้เข้าใจเทคนิคของตำรวจ
แต่ไอ้เทคนิคนี้มีด้วยเหรอครับนั่งถ่ายรูปชิวสองนิ้วยิ้มนะครับ
อันนี้ไม่มีก็ถูกตำหนิไปนะครับวันนี้เขาเริ่มแก้ไขแล้วนะครับ
สอบแล้วบอกว่าไม่ให้ดูแลผู้ต้องหาเกินเหตุนะครับ
ถามว่าแต่งหน้ามันข้ามกันไม่ได้การแต่งหน้าเขาอยากจะแต่งหน้านอนนะครับ
ผมจะบรรยายให้ฟังถึงแม้กระทั่งว่าเข้าไปอยู่ในคุกแล้วเป็นอย่างไรคุณนิว

แต่เรื่องบ้านล้างเนี่ยผมติดใจมาก มันมีบ้านล้างที่ไหน
แล้วใครไปเจอบ้านล้างได้และรู้ได้ยังไงว่าบ้านนี้เป็นบ้านล้าง
แล้วอยู่ยังไงไปห้าหกวันโดยอยู่ในบ้านล้างโดยที่ไม่มีใครรู้
รู้ด้วยบ้านล้างตะเวนไปบ้านนี้บ้านล้าง
คุณนิวลองไปสิครับบ้านนอกรู้ไหมไหนบ้านล้าง
เรื่องนี้เหมือนไม่ค่อยมีใครพูดถึงด้วยนะคะ
มันต้องพูดแล้วครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสงสัยที่สุด
ว่าไปอยู่บ้านล้างได้อย่างไรมีคนช่วยผมเชื่อว่ามีนะครับ
ชูวิทย์คิดว่าเป็นใคร?
เป็นคนที่ทางการไทยสามารถสื่อสารได้
บอกเฮ้ยถ้าเกิดมึงยังปล่อยสามคนนี้ไว้นะ
เดี๋ยวกูจะปิดช่องทางช่องทางนั้นช่องทางนี้

พอไปอยู่ไปตะเวนอยู่พอโดนบีบหนักเข้า
ก็เอามาปล่อยให้ซื้อเสื้อผ้าแล้วมามอบตัว
อันนี้อาจจะฟังได้นะครับ

ท่านผู้ชมมาลองคิดดูสิครับไปอยู่บ้านล้าง

ไปบอกสองแถวไหมพอพาไปบ้านล้างหน่อย

และที่สำคัญมันบ้านเมืองบ้านเมือง
มันไม่เหมือนกันพูดภาษาคนละภาษา

เราไปอยู่บ้านนอกเนี่ยจะหาบ้านล้างเราไม่รู้เลยบ้านไหน

การที่สามผู้ต้องหาหลบหนีไป

ไปได้ด้วยตัวคนเดียว
คนสามสาวนี้เหรอหรือว่ามีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า

เพราะว่าสามคนนี้ไม่รู้
ไม่ทำและผมจะบอกให้นะในกรณีอย่างนี้
ฆ่าคนโดยไม่เจตนาจะเอาไม่เจตนาตำรวจเขาตั้งข้อหาฆ่าคนโดยเจตนาถามว่าไม่เจ
ไปฝังแล้วบอกไม่เจตนา
ใครจะเชื่อสารก็ท่านก็ไม่เชื่อ

แต่ว่าหลังจากเสียชีวิตแล้ว

ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังและไปรับขึ้นมา

ซ่อนตัวอยู่ถ้าไม่ซ่อนตัว
ก็ไม่ได้วางแผนถ้าไม่วางแผนก็ไม่ไต่ตรอง

ถ้าแนะเริ่มสอนแล้วต้องบอกว่าไม่เจตนา
ฆ่าคนตายไม่เจตนาเพราะไม่เจตนาเนี่ย

ถ้าเราไม่เจตนาโทษอาจจะเบาลงก็ได้
คดีทางอาชญากรรมต้องดูเจตนาเป็นหลักนะครับ

ก็คุณนั่งอยู่ข้างหลังหลบตัวอยู่แล้วคุณก็ไปรับ

ถุงครอบแล้วอย่างนี้เจตนาหรือเปล่า

แล้วเอาโยนทิ้งเอาฝาปิดไว้อำพรางอีกอย่างนี้เจตนาไม่เจตนา เอาผมถามนี่นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมลองคิดตามผมนะครับประการแรกเนี่ยอยู่บ้านร้างมันจะไปอืม อืม ค่ะ
อยู่บ้านล้างได้ยังไงในเมื่อไม่รู้จักบ้านเมืองเขาพูดภาษาเขาไม่ได้ไปหาบ้านล้างเจอด้วยเหรอประการที่สองถามว่า
เจตนาไม่เจตนาก็ในเมื่อตามข่าว
ไปซ่อนตัวอยู่ข้างหลังไปเจอยายแอ๋มให้เรียกขึ้นมา
พอขึ้นมาเสร็จจะเอ๊มึงเนี่ยเอายังไงนะติดเงินกูสามสี่หมื่น
เท่านั้นแหละนะครับตาย
อย่างนี้เจตนาไม่เจตนาครับและไปยังไม่จบฮะ
ถ้าไม่เจตนาจริงทำไมไม่พาไปโรงพยาบาล
ทำไมไม่พาไปหาตำรวจบอกอุ้ยเนี่ยพลาดพังไปเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย
ทำไปทำมาเนี่ยสู้กันนะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรไม่รู้
เลยพามาที่โรงพยาบาลเอออย่างนี้สิครับไม่เจตนา
จะคล้ายกรณีของบอยที่ชนคนแล้วถ้าเจตนาว่าไม่ได้ตั้งใจก็ต้อง
ต้องเอาคนเขาไปช่วยไปโรงพยาบาลอย่างนี้คือไม่เจตนา
แต่เอาไปซื้อเรื่อยไปซื้อถุงหั่นเป็นสองข้างหั่นท่อน
เสร็จเอาอีกท่อนนึงไปฝังเอาฝาปิดแล้วหนีไป
มันก็หนักขึ้นนะ ถามว่าอย่างนี้เจตนาไม่เจตนาครับ
เพราะถ้าเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนสารลงประหารชีวิตครับ
สถานเดียวด้วยนะครับประหารชีวิตสถานเดียวครับ
มีเรื่องโทษประหารที่เราเองทางไทยรัฐก็เปิดโหวตให้คุณผู้ชมโหวตกันอยู่เหมือนกันเนี่ยนะคะ
ซึ่งโหวตก็ออกมาค่อนข้างเป็นเอกฉันเลยนะคะ
ว่าคุณผู้ชมเองก็ไม่อยากให้มีการยกเลิกโทษประหารชีวิต
เดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กันพักกันก่อนคุณผู้ชม
เรื่องนี้เรื่องหนักพอสมควรเดี๋ยวช่วงหน้าตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
ก็เป็นประเด็นดราม่าที่สังคมพูดถึงกันมาก

ที่คุณผู้ชมเองก็ตามที่ชาวเน็ตเองก็ตามตั้งคำถามมา
มีหลายเรื่องหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการแต่งหน้า
ทำไมปล่อยให้ผู้ต้องหาแต่งหน้าสบายใจแบบนี้ทำได้เหรอคะ?
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ของพวกนี้เนี่ยมันบังคับไม่ได้ผมเข้าใจ
ผมจะบอกว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง
นี่คุณสมมุติแล้วกันนะ
ถ้าเขาเอามาแต่งหน้าเนี่ยเฮ้ยห้ามห้ามแต่งหน้า
อันนี้ทำไม่ได้แต่เรื่องกุญแจมือเนี่ย
ถามว่าโอเคเขาเป็นผู้หญิงนะครับ
คนโอ้โหตำรวจเป็นร้อย
อย่างนี้เข้าใจ อันนี้เข้าใจ อนุโลมได้
เข้าใจครับเพราะว่าการอนุโลมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ
ตัวผู้ต้องหาถ้าผู้ต้องหามีท่าที่ขัดขืน
แล้วทางกำลังตำรวจน้อยเช่นผู้ต้องหาเนี่ยจับมาเจ็ดแปดคน
ตำรวจมีสิบคน อันนี้อาจจะควบคุมยาก ควบคุมยาก
อันนี้ผมเข้าใจตำรวจแต่ลักษณะของการตื่นเต้น
ไปถ่ายด้วยนะแล้วชูสองนิ้วยิ้ม
ทางตำรวจก็ไปนั่งถ่ายรูปอันนี้ไม่เหมาะสม
คนหลายคน เพราะเป็นผู้ต้องหาคดีอุชกัน
กรณีอย่างนี้เสียคนนะฮะเสียคนยังไงเคยทำดี
ตำรวจคนนี้ท่านนี้อาจจะเคยทำดีไปถ่ายรูปเสียคน
เสียคนเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นผู้ร้ายคดีอุชกันถามว่ารู้ตัวไม่รู้ตัว
เด็กสามคนนี้คงไม่รู้ตัวว่าถึงวันตาย
ผมบอกได้เลยครับสั้นง่ายอย่างนี้ว่าไม่รู้ตัวตาย
ที่ผมสงสัยสงสัยแล้วที่ผมพูดผมจำเป็นต้องพูดฮะ
แม้ว่าเมื่อวานนี้ผมฟังท่านพบตรและท่าน

ชี้แจงมาในการแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่ผมสงสัยคือไปอยู่บ้านล้าง

ผมยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องประหลาดที่สุด
ที่ผมเคยได้ยินแต่ผมมีมารยาทคุณนิว

เพราะว่าท่านก็ต้องบอกว่าอยู่ในสำนวนไปสอบสวนนะครับ
คดีเนี่ยเด็กยอมรับสามคนนี้บอกว่า
เออทำเสร็จแล้วไม่รู้จะทำยังไงดี

ถ่วงน้ำเดี๋ยวมันอืดลอยขึ้นมานะครับ

ตามข่าวเนี่ยคุณนิวต้องเข้าใจนะ
ว่ายายเปรี้ยวเนี่ยมันหลบอยู่ข้างหลัง

พอแอ๋มขึ้นมาปุ๊บเอ้าเฮ้ยมึง

เถียงกันทะเลาะกันทะเลาะกันเสร็จลงไม้ลงมือ

เปิดขึ้นมาอ้าวตายแล้วตายแล้ว

กรณีที่ไม่เจตนาเนี่ยต้องพาไปโรงพยาบาล
อันนี้วัดกันจุดแรก ถูกไหมล่ะครับ
ต้องไปไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล

บังเอิญว่าทำไปทำมาทะเลาะกันแล้วก็เสียชีวิต
ไม่รู้ตายหรือยังเนี่ยตัวยังเย็นอยู่อุ่นอยู่
นะครับก็เลยพามาโรงหมอพามาโรงพยาบาล
ให้แจ้งตำรวจยืนรออันนี้ไม่เจตนา

คุณชุวิตถ้ามันมีปัจจัยเรื่องความแค้นมาเกี่ยวด้วย
ความไม่เจตนามันจะลดลงไหมคะ?
สังเกตไหมครับยายเปรี้ยวนี่หลังเริ่มพูดแล้วว่า
ไม่ได้เจตนาทำร้ายเขาตายนะครับ

อ้าวแล้วเห็นไหมเริ่มพูดแล้ว
เพราะไอ้ตรงนี้เป็นวิธีการต่อสู้นะครับ
ในศาลแน่นอนครับต้องสู้ภาคเศษก็คือ
สู้ว่าไม่เจตนา
ถ้าไม่เจตนาเนี่ยโทษจะเหลือเท่าไหร่รู้ไหมครับคุณนิว

ไม่ครับถ้าเกิดไม่เจตนาเนี่ย
โทษจะลงมาเหลือประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี

และถ้ารับสารภาพหรือครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งลงไปอีก เหลือครึ่งหนึ่งฮะเจ็ดแปดถึงสิบปี
ถามว่ารักษณะอย่างนี้คือไม่เจตนา
แต่กลับกันครับมีการเจตนา

ไม่ให้เขาเห็นว่าอยู่ในรถ
ถูกไหมครับก็แสดงว่าวางแผนหนึ่งแล้วล่ะนะครับ

เอาผ้าถุงพลาสติกคุม
นะครับทำไปทำมาไม่พอ

ฝังโดนอำพลางปิดบังคดี

ทีนี้คนเนี่ยถ้าผมพูดกลับอีกนิดนึงนะ

ไปทำงานก็อยู่ในที่ทำงานนะครับ

คุณรู้ไหมว่าตรงไหนเป็นพื้นที่

นั่งอย่างที่ผมบอกนั่งสองแถวแล้วบอกสองแถวไปหาบ้านล้าง

เอาล่ะเมื่อผมพูดในประเด็นที่สงสัยทั้งหลายเนี่ย

ในมาตราสองแปดแปดเนี่ยเขาระบุไว้นะ

ฆ่าคนตายโดยเจตนา
แต่ที่หนักคือสองแปดเก้าที่ผมเคยพูดอยู่

กรณีไอ้ตั้มไอโฟนที่แทง

คือวงเล็บ๗ฆ่าผู้อื่นโดยเอาประโยชน์นะครับ

ฆ่าคนตายโดยเจตนาแต่สองแปดเก้านี่หนักครับ

ถ้าเข้าเจ็ดข้อหานี้คือหนึ่งฆ่าบุพการี

ฆ่าผู้ช่วยเหลือสี่ฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ตรงนี้แหละ ครับ ที่บอกว่าฆ่าคนโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเจตนาจะแสดงว่าไตร่ตรองไว้ก่อน แสดงอืมก็คือเข้า ตรงนี้แหละ
ยังไงก็ต้องดูแล้วครับว่าพฤติกรรมเป็นยังไงในตอนที่ฆ่าเขาถูกไหมครับ
ถ้าคุณไม่ไตรตรองก็แสดงว่าคุณ
แล้วคุณก็ไปแจ้งทางเจ้าหน้าที่ไปแจ้งโรงพยาบาลว่า

กูเอาไปแยกกูเอาไปเก็บ อำพรางไว้ถูกไหมครับยังจะเอาทรัพย์เขา ไปขายอีก ถูกไหมครับ ค่ะ อืมโอ้โห
เอามือถือไปขายอีกค่ะถามว่าอย่างนี้มันประหลาดไหมผมเข้าใจครับ
เด็กสามคนนี้มันคงไม่มีความคิดอะไรมากมายหรอก ถูกไหมครับมืดไม่มืดเนี่ย ตอนนั้นอาจจะมืดแปดด้านอยู่
ถามว่าจะรู้ได้ยังไงเพราะว่าเขาจับผู้ต้องหามาทั้งหมดห้าคนผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสี่
คนไม่รู้คนไม่รู้ฮะคุกผู้หญิงนี่ลำบากสุดอยู่เป็นเล้าหมู
กลนเสียงคนเป็นทีบีนะครับอยู่ด้วยกันเนี่ยมาร์คหน้าเข้าไปเลยนะครับ
ให้เต็มที่เลยอันนั้นก็คำว่าไม่ได้

ในคุกก็แต่งหน้าได้ก็บำรุงได้เหรอคะ?

แต่คุกผู้หญิงเป็นคุกที่ทรมาน

คุณนิวครับคุกผู้ชายนี่เขาแยก

ถูกไหมครับคดียาไปทันสถาน
นะครับหญิงกลางนะครับ

ทุกคดีคดีปีสองปีห้าปีประหาร
เอามารวมกันหมดเพราะเขาไม่ได้มาคุบผู้หญิงเยอะแยะ

แต่ผู้ชายนั่นน่ะเขาแยก โทษกลางโทษเบาดังนั้นเมื่อเข้าไปในคุกเนี่ยดูเลยครับตื่นก็ตื่นเร็วครับตีสี่ พอมารวมกันแบบนี้

มีงานให้ต้องทำตลอด

ทำไปทำไปแล้วก็ถึงเวลาสาม

ไม่อยากจะให้เอาอะไรขึ้นไปเรือนนอนที่สกปรกเลอะ
อันนี้เป็นระเบียบของกรมราชธรรมอยู่แล้ว

ชีวิตเปลี่ยนไปทันทีหลังจากเรื่องนี้สงบ

คนที่เสียชีวิตไปอยู่ไหน

คือผมดูแล้วข่าวเรื่องนี้
นะครับมันเป็นข่าวดราม่ามันกลายเป็นวาระแห่งชาติ

เพราะเดี๋ยวนี้มันสื่อสารทางโซเชียลนะครับ
เดี๋ยวลงข่าวเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้
คือทั้งสามคนก็ไปตะเวนทำงานไปไต้หวันไปซิงคโปร์
กลับมามีเงินมีทองก็ไปเช่ารถขับ
สิ่งหนึ่งที่เขาเห็นสภาพที่ผมเคยพูดไว้แล้วว่า
พฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมของสังคมในไทยในปัจจุบัน

แล้วก็ส่งไปให้ครอบครัวปลูกบ้าน

บางที่เนี่ยผมเคยไปดูมาตกใจฮะ
เข้าไปในหมู่บ้านในบ้านสองชั้นทั้งนั้น

ลูกสาวไปทำงานต่างประเทศ

แต่คนไปเนี่ยสิงคโปร์ไต้หวัน มาเล ฮ่องกงเนี่ย
บางทีเข้าไม่ได้ฮะเดี๋ยวนี้ เข้าไม่ได้ครับ ค่ะ
เพราะว่าเข้าไปแล้วเขารู้ว่าสาวแล้วมาถึง

เพราะฉะนั้นลักษณะการทำงาน
ผมก็เข้าใจอยู่ว่าทั้งสามคนไปทำงานอะไรเราไม่พูดกัน
อันนี้ถือว่าเป็นงานบริสุจริตผมไม่ได้ว่า
แต่ที่สำคัญคือเมื่อกลับมาแล้วเนี่ย
ก็เห็นอยู่แล้วครับว่าไปกลับมาแล้วทำอะไร
ก็ไปเจอยายแอ๋มมีหนี้เก่าค้างกันอยู่
ดูและพฤติกรรมเนี่ยอย่างที่ท่านผบตรว่าคือไม่สลับซับซ้อน ค่ะ
ไม่สลับซับซ้อนก็เป็นข้อหาเรื่องทะเลาะกันเบาะแว้งกัน
แต่เนื่องจากว่ามีการตีข่าวดราม่านะครับ
เห็นดูผ้าห่มมาร์คหน้านะครับ
ในเฟซบุ๊กมีทั้งการโซเชียลกันหลากหลาย

นะสี่ การใช้ชีวิต
เป็นการใช้ชีวิตที่แบบดูหรูหลานะ
คือของพวกนี้เราเข้าใจครับว่าอะไร
ว่าถ่ายภาพไปอย่างนั้นเองเพื่อให้เห็นว่าเออชีวิตดูหรูหลานะ
แต่ทั้งที่จริงเนี่ยมันไม่ได้หรูหลาแบบนั้น
คือคนบางคนก็อาจจะอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็พยายามแสวงหาทุกเว
ถีทางถูกไหมคะมันก็เหมือนเอามาจุนเจือ
ชดเชยสิ่งที่เราไม่เคยมี ถูกต้องครับอันนี้ไม่ได้ผิด
แต่สิ่งที่กลายเป็นเรื่องประหลาดมากกว่านั้นก็คือ
คุณนิวไม่เคยเห็นเลยว่าคนตายเขาเป็นยังไง
ปรากฏว่าเราไปดูชีวิตคนที่เป็นคนฆ่าทั้งสามคน
นะครับแล้วก็ผมก็ดูแล้วก็แหมไอ้ไอ้ภาพในโซเชียลนี่มันเหลือเกินนะ
มันดูตัวจริงกับดูในภาพนี้มันไม่เหมือนกันเลยนะ
มันคนละคนกันเลยนะครับส่วนคนตายคนเสียชีวิต หายไปเลย
เงียบข่าวไปเลยกลายเป็นการทำข่าวของทั้งสามคนนี้

เห็นไหมครับ กรณีแบบนี้เนี่ยผมผมต้องขอให้ท่านด้วยดูเจตนา
เจตนาแบบนี้ถ้ามาตราสองแปดแปดที่ฆ่าคนตายโดยไตรตรองแต่
สองแปดแปด ฆ่าคนตายโดยเจตนาสองแปดเก้านี่โดยไตรตรอง
ถ้าเข้าสองแปดเก้าเมื่อไหร่เนี่ยประหารชีวิตอย่างเดียวครับ
ซึ่งมองดูรูปการพยานหลักฐานต่างแล้วก็ดูเหมือนว่า
ผู้ต้องหาทั้งสามคนนี้มีพฤติการเข้าข่ายมาตราสองมาตรานี้
แต่ก็ต้องรอดูนะคะยังไม่มีการตัดสิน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

ประหารชีวิตลดเหลือตลอดชีวิตตลอดชีวิตลดเหลือห้าสิบปีห้าสิบปีก็ไล่เอา ครับ ค่ะ
ในสาม หนึ่งในสาม ลดไปลดมา
ติดมาสิบสามปีกว่าออกฮะ
แต่ตรงนี้เท่านั้นแหละครับที่ผมอยากจะบอกว่า
ไตรตรองหรือเปล่าตัวนี้ต้องตรงนี้
ก็อาจจะสู้ได้ครับว่าไม่เจตนาไม่ไตรตรอง
เป็นการบังเอิญเจอกันแล้วก็ทำร้ายกัน

แต่ที่สำคัญคือไอ้ตรงที่ไปอำพลาง
ซ่อนเล้นหั่นศพแล้วไป แยกย้ายกันนี่แหละครับ ค่ะ
เป็นปัญหาหนักที่อาจจะนะครับถ้าสู้
ถ้าสู้ว่าไม่เจตนานะครับไม่ไต่ตรอง ค่ะ

คุณผู้ชมคะยังเป็นเรื่องที่ต้องคิดกันอยู่นะคะว่า
ท้ายที่สุดแล้วผลการตัดสินคดีนี้จะเป็นยังไง
เดี๋ยวพักกันพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้ามาว่ากันต่อค่ะ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะเราเชิญชวนคุณผู้ชมส่งไลน์มาแสดงความคิด

ในหลาย ๆ รายการโดยเฉพาะช่วงของชูวิทย์ตีแสกหน้า ครับ
ความคิดเห็นไหนเนี่ยถูกใจทีมงานมากที่สุด
อันนี้คือหนึ่งรางวัลที่เราจะมอบให้
แต่ไม่ใช่แค่นั้นยังมีรางวัลพิเศษอีกเดี๋ยวบอก
เชิญชวนคุณผู้ชมโหวตมาก่อนที่เรื่องของโทษประหาร
จะยกเลิกหรือเปล่าคุณชูวิทย์มีความคิดเห็นยังไงคะ?
ยกเลิกทำไมก็คนเลวก็ประหารไปให้หมด
ก็ต้องยอมรับโทษที่ตัวเองทำลงไปใช่ไหมคะ?
ทำไมก็ต้องรับกรรมแหละ ค่ะหลายคนก็คิด
ผลที่โหวตออกมาก็ค่อนข้างเป็นเอก

ค่ะคือมีโทษนี้เอาไว้

ผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่าไอ้โทษประหารเนี่ย
ยังมีอยู่ผมก็บอกแล้ว

คนผู้ชายประมาณ๓๐๐

ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ยังมีโทษประหารอยู่ครับ

ก็เพราะว่ามีการขออภัยโทษขอชีวิต
ก็ขอชีวิตเมื่อยังไม่ตกลงมา

มีวาระในเกี่ยวกับเรื่องการอภัยโทษต่าง
ก็ลดเหลือตลอดชีวิต
การประหารนี่ก็ไม่ได้หมายความว่า ชั้นต้น คุณประหารก็ต้องสู้กันถึงชั้นอุทธรณ์นะ
เพราะว่าการประหารชีวิตต้องสู้ครบสามศาลครับ
ในขณะกลับกันมีบางคนชั้นต้นยกอุทธรณ์ก็ยก
ปรากฏว่าดีกา แต่ดีกาประหารครับ

เพราะฉะนั้นไอ้เสื้อนี้จะแจกไหม
คุณผู้ชมค่ะคุณชูวิทย์
เป็นกิจกรรมเป็นรางวัลพิเศษวันนี้วันแรกนะ

เสื้อยืด ทีเชิดอย่างเดียว นี่

แต่ทางไทยรัฐเนี่ยเขาทำนะครับ
เรียนแบบนะฮะข้างหลังก็เป็นชูวิตตีแสกหน้า
เอาไปแจกท่านผู้ชมแฟนรายการนี่แหละ
ก็อย่าเปลี่ยนช่องมีของแจกให้ด้วย
แล้วจะแจกยังไง ถามดู สิ ง่ายมาก ให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาว่าเชื่อหรือไม่
ว่าผู้ต้องหาสามคนนี้ไปหลบหนีที่บ้านร้างในกัมพูชา
เออในพม่าขอ พม่าก็จะไปอยู่ในบ้านล้างได้ยังไงก็ผมบอกแล้วนะครับ ใครเชื่อแล้วครับ คุณผู้ชมเชื่อ
เราก็จะสุ่มแจกนะคะสามตัวอ่าเราก็จะคัดเลือกคุณผู้ชมที่แสดงความคิดเห็นมา
ผมคนหนึ่งละที่ไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้มันลำบากครับ
แต่เอาละไม่อยากให้เรื่องยาวนะครับตามข่าวไทยรัฐเองเขาก็มี

เขาก็ไม่อยากให้เกิดความกดดันก็เลยพามาปล่อยนะครับ
เพราะว่าในระหว่างชายแดนด้วยกันเนี่ยมันมีการสื่อสารกันอยู่

มึงรีบหาตัวส่งมาให้เลย
ถ้าไม่ส่งตัวมาเนี่ยเดี๋ยวกูปิดช่องทางนี้นะ

ตำรวจก็บอกว่ากดดันทุกวิถีทางนี่ก็อาจจะเป็นทางหนึ่งใช่ไหมคะ

ทีนี้มันมีอีกข่าวหนึ่งคุณนิว ผมกำลังหาข่าวนี้อยู่ ค่ะ

เพราะว่าพูดไปเนี่ยตลอดเลยว่าเรื่องเกี่ยวกับ

เกี่ยวกับไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยที่พูดตั้งตลอดไอ้เปรี้ยวเนี่ยพูดจนเป็นวาระแห่งชาติดราม่าประจำ
ประ จำปีค่ะ สมัย แล้วเนี่ย
ทีนี้ผมจะพูดให้อีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ

อัศวโภคิน อัศวโภคินเนี่ยแหละครับ
คุณอนันต์อัศวโพคินนะครับ

รับทราบข้อเก่าหา รับทราบข้อกล่าวหา
ทีนี้รับทราบข้อกล่าวหาตามข่าว
ก็บอกว่าวันนี้นะเวลาเช้าเนี่ยนะครับ
ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนายอันนันต์อัศวโพคินนะครับ

ก็ไม่ได้เป็นประธานแล้วพูดง่ายพอเจอข้อหา
ร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน
เกี่ยวกับการยักยอกทรัพย์ของสากรเครดิตยูเนียน
ตามความผิดพรบป้องกันปราบปรามการฟอกเงินเป็นข่าวใหญ่

เป็นรวยถึงอันดับที่ ยี่สิบหก ของประเทศไทยนะครับ
ก็โดนคดีนี้นะครับท่านก็อ้างว่า
กลับจากเดินทางจากต่างประเทศยังไม่ทราบมารายงานตัว
ต้องขอขอบคุณดีเอสไอให้ความยุติธรรมโปร่งใสนะครับ

พูดกันไปถึงการเพิ่มทุนนู่นต่างประเทศมั่นใจ

แกก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับแล้วก็ให้ทนายเป็นผู้ชี้แจงแทนค่ะ
ถามว่าไม่รู้จักกับนายสุประชัยศรีสุภอสรนะครับอดีตประธานสหกรณ์คลองจันทร์มาก่อนเลย
แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยนะครับก็มีการออกหมายเรียกนะครับมารับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งต่ำกว่าราคาประเมินสามเท่าเฉลี่ยเหลือไร่ละสองล้าน
และไม่ปรากฏหลักฐานการจ่ายเงินดังกล่าวว่านายอนันต์ได้ขายที่ดินแปลงนี้ต่อให้บุคคลอื่น
ได้รับเงินประมาณ สามร้อยสาม ล้าน แล้วก็บริจาคให้กับมูลนิธิคุณยายจันทร์ขนนกยูง
นี่เป็นข้อมูลที่คุณอนันต์ให้ไว้

คุณนิวคนที่ซื้อต่อจากอนันต์เนี่ยโทรหาผมเลย

ก็บอกครับว่าแกซื้อต่อจากคุณอนันต์มา

เพราะผมบอกแล้วเรื่องการร่วมกันฟอกเงิน

คุณอนันต์แกก็คงจะโชคไม่ดี

ตอนนี้ก็ทั้งสองท่านต้องบอกว่ามาชี้แจงนะเส้นทางการเงิน
เอาให้ชัดเจนว่าตกลงไม่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินการยักยอกเงินใช่ไหม

วันแกก็คงไปคิดมาได้แล้วสามวันคำถามหนึ่งคงจะตอบได้
สรุปแล้วก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟัง
เพราะว่าเรื่องของคุณอนันต์หรือว่าเจ้าพ่อที่ดิน

ถือว่าเป็นเรื่องแถมจากเรื่องเปรี้ยววันนี้
ก่อนที่จะลากันไปตรงนี้คุณชุวิตเราขมวดกันหน่อยไหม
เรื่องของเปรี้ยวเป็นประเด็นสังคมเพราะอะไร
อายุยังน้อยมีการใช้ชีวิตหรูหรา
แล้วก็มียาเสพติดมาเกี่ยวมีความรุนแรงมาเกี่ยวข้องคุณชุวิต
บอกเอาไว้ว่าคดีนี้เป็นฆาตกรรมร่วมสมัย

ในการฆาตกรรมเนี่ยในหลายยุคหลายสมัย
ไล่มาตั้งแต่ในอดีตเท่าที่ผมพอจำความได้
เรื่องเกี่ยวกับนวลชวีซึ่งเขาเอาไปตั้งเป็นสะพาน
ข้ามที่เมืองนนท์ไปปฐุมชื่อสะพานนวลชวี
อันนี้ชื่อมาจากนวลชวีผู้หญิงที่ถูกหมอคนหนึ่งฆ่าตาย
คือแต่งงานกันเจ็ดวันปุ๊บนะครับ
แล้วก็ไปชอบพอกับผู้หญิงคนใหม่ซึ่งเป็นนักศึกษา
ก็เลยฆ่านวลชวีทิ้งโยนศพทิ้งน้ำ
ศพลอยติดลงมาที่แม่น้ำนะครับ
เขาเลยตั้งสะพานนั้นว่าสะพานนวลชวี
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในประวัติศาสตร์เลยครับ

หมอฆ่าคนนู้นคนนี้เฉือนเอาไปทิ้งชักโครกนะครับ
ตำรวจต้องถึงขนาดไปตามขุดคุยเอาในบ่อเกอะบ่อซึม
เอาขึ้นมาแม้ว่า แม้ว่านะครับตอนแรกจะสั่งไม่ฟ้อง
ทางญาติพี่น้องของหมอเองก็ไปฟ้อง
ไปฟ้องเองครับนะครับไม่ได้ให้อายการฟ้องนะครับ
ฟ้องเองฟ้องเองจนท้ายสุดเนี่ยสารลงครับประหารชีวิต

ในแต่ละยุคแต่ละสมัยมีฆาตกรรม การเกิดเหตุต่าง
ยุคสมัยที่ผมพูดนี่ก็คือยุคสมัยของเปรี้ยวนี่แหละครับ
เพราะจะเหมือนกับฝรั่งที่ฆ่าคนแล้ว
ปรากฏว่าเป็นข่าวฮือฮาเป็นที่นิยมชมชอบ
สื่อเอาไปลงกลายเป็นไอดอล
ในทางที่ผิดนะครับไม่ใช่ทางที่ถูก
เพราะไม่ใช่ทำเนี่ยถามว่า ไปยืน ไปชูสองนิ้วถ่ายกับ ตำรวจอย่างเงี้ย ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย อืม

ตำรวจก็หัวเราะไอ้กักกิ๊กกัก
บันทึกการจับกลุ่มเนี่ย คนที่จับกลุ่มยายเปรี้ยวเนี่ย

เป็นร้อยคนผมดูมาผมไม่เอ่ยชื่อหรอกครับ
นะครับ เชื่อว่าคุณชุวิตเอ่ยมาคงไม่พอเวลาเราจะหมดแล้ว
ทั้งหมดนะครับมีทั้งเจ้าหน้าที่คนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย

เจ้าที่ตำรวจกองปราบเจ้าหน้าที่
คม ปปส โอ้มันเยอะมากครับ ค่ะ โอ้โฮ
เยอะขนาดเป็นร้อยกว่าคนนะจับผู้หญิงสามคนนี่แหละครับ
นี่หมดสถานีตำรวจเลยไหมคะ

ดิฉันว่าทั่วประเทศก็มีการช่วยกันจับ
ช่วยกันหาเบาะแสแหละเรื่องนี้ว่ากันยาว
หลายคนอาจจะรู้สึกมันหนักอึ้งไปแล้วนะเรื่องนี้

ที่เราน่าจะได้ข้อคิดได้ข้อเตือนใจหลายอย่างนะคะ

ยังมีเรื่องใดที่คุณผู้ชมอยากจะให้คุณชูวิทย
เอาเรื่องส่งอีเมลมาหาเราเหมือนเดิมค่ะ
ตีแสกหน้า แอทไทยรัฐดอททีวีนะคะ
ช่องทางนี้เราสื่อสารกันโดยตรงได้เลยค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะข้อมูลมันมีเยอะมากจริง
แต่ก็เชื่อว่าทำให้คนไทยได้ตาสว่างกันแล้วค่ะ
พรุ่งนี้เรามาตาสว่างกันต่อกับคุณชูวิทย์
วันนี้เราลากันก่อนสวัสดีค่ะ